คุณผู้ชมครับไปต่อที่เรื่องกระทบกระทั่งกันระหว่างเพื่อนบ้านนะฮะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ทนไม่ไหวที่เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม

เปิดเพลงเสียงดังนอนไม่ได้พ่อแม่ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด

ตำรวจมาตรวจสอบเสร็จปุ๊บตำรวจกลับไปบ้านที่เป็นต้นเรื่องไม่พอใจ
ขับรถมาขู่ถึงหน้าบ้านแล้วหาว่าคนแจ้งเป็นโรคจิตด้วย

จิตเปล่าฮะ มึงโรคจิตเปล่ามึงลองดิมึงอะรูปหล่อโรคจิตเปล่าฮะ ไอ้โรคจิตรู้ป่ะมึงอะโรคจิตว่ะ มึงถ่ายเลยไอ้โรคจิต โรคจิตว่ะ รู้ป่ะโรคจิตรู้ป่ะ มึงอะปมด้อยเหรอเป็นปมเด่นรู้ป่ะรู้ป่ะปมด้อยเป็นปมเด่นป่ะ มีมึงคนเดียว

เปิดลั่นสนั่นลั่นซอยลั่นบ้านขนาดนี้

คนที่เปิดเพลงเดินมาถามเจ้าของบ้าน
ฝั่งเนี้ยว่าเขาโรคจิตหรือเปล่า เอออันนี้ไม่รู้ว่าถามเจ้าของบ้าน
หรือถามคนเปิดเพลงเองหรือเปล่านะนี่ฮะก็เลยกลายเป็นคลิปที่
เจ้าของบ้านเขาถ่ายเอาไว้เพราะบุกมาถามถึงหน้าบ้านเลย
หาว่าคนแจ้งเป็นคนโรคจิตทั้งที่ตัวเองก็เปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้
นี่สองชั้นก็อยู่ริมถนนแบบนี้ในซอยฝั่งตรงข้ามบ้านคู่กรณีเขาเป็นทาวน์โฮมนะฮะก็ นี่ฮะนี่
ฝั่งตรงข้ามกันก็เป็นทาวน์โฮมเขาบอกว่าเป็นทาวน์โฮมห้าชั้นด้วยกันนะฮะ
คุณพิสุทธิ์อายุสี่สิบปีผู้ร้องเรียนบอกว่าตัวเองอยู่บ้านนี้มาตั้งแต่เกิด
อันนี้ผู้ร้องเรียนแต่ก่อนพ่อแม่อยู่ด้วย
แต่คู่กรณีเปิดเพลงดังเหลือเกินพ่อแม่ทนไม่ไหวนอนไม่ได้
ก็เอาพ่อแม่ไปอยู่ต่างจังหวัดซะนะฮะตัวเองสุดท้ายตัวเองก็อยู่และทนไม่ไหวเช่นเดียวกัน
ก็เลยไปแจ้งตำรวจครับพอแจ้งตำรวจทำให้คู่กรณีไม่พอใจ
แต่เขาก็ไม่ได้มีการเรียกค่าเสียหายใดเพราะตกลงกันว่าจะต่างคนต่างอยู่
ทีนี้เมื่อคืนคู่กรณีเขานั่งกินเหล้า
ทุ่มแล้วมันเคอร์ฟิลล์แล้วสามทุ่มกว่าแล้ว

โอ้โหคู่กรณีอารมณ์เมาด้วยนะ

ขับรถวนมาหน้าบ้านหลายรอบ

เมื่อกี้ฮะได้ยินไหมโรคจิตป่ะเนี่ยโรคจิตหรือเปล่า

ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันครับ
เราเคยวัดระดับเสียงมันดังกี่เดซิเบล
เคยรับวัดสุดเนี่ยอยู่ช่วงเก้าสิบพี่เก้าสิบ

ที่หนักสุดก็คือเคยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
เคยมาทำลายเรื่องออดประตูหน้าบ้าน

แล้วหลังเนี่ยก็กลายเป็นพวกว่า

แล้วก็เปิดเพลงจากรถแต่งเครื่องเสียงนะครับ

จริงสี่สิบเดซิเบลมันก็หนวกหูแล้วล่ะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยบ้านของคู่กรณีเนี่ยนะฮะก็

บ้านของคู่กรณีเขาเป็นร้านทำ

มีกระจงกระจกมีขอบอลูมิเนียมต่างนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปหาเจ้าของบ้าน

ยอมรับคนที่กินเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง

กินเหล้าจริงเปิดเพลงจริงแต่ตัวเขาเจ้าของบ้านเนี่ย
ไม่ได้กินหรอกนะแต่ก็รู้เรื่องนะฮะ
เขาบอกว่ายืนยันนะไม่ได้เปิดเพลงดัง
เพราะมันเปิดจากลำโพงบลูทูธซึ่งอยู่ในบ้าน

อีกทั้งไม่เคยสร้างความเด็บร้อนให้กับใคร

น้องชายก็เลยขับรถวนไปชี้หน้า

จากนี้เขาบอกว่าคงให้ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน
เพราะเท่าที่รู้มาคุณพิสุทธิ์เจ้าของบ้าน

เจ้าของบ้านที่ไปแจ้งความชอบดูถูกคนเหมือนกัน

ไปฟังเสียงคู่กรณีนะครับ แล้วแล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยน้องพี่อะทำไมเขาเขาเขาถึงแบบว่าขับ
รถไปจอดหน้าบ้านเขาแล้วก็ไป ชี้ด่า หน้าด่าเขาอ๋อก็ เนี่ยก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใส่อย่างนี้ครับ วันนี้หกโมงเย็นไปแจ้งโทรแจ้งตำรวจเป็นว่าเล่นเพราะเขาเป็นโรคจิตเขาไม่คนปกติคุณพี่ถ้าคนดีๆอย่างคุณพี่เปิดเพลงเงี้ยสามสี่หกโมงแค่บลูทูธอะมันจะดังขนาดไหนวันนั้นก็อย่าง

ผมยังกินเหล้าอยู่ตอนนี้ผมเข้าพรรษา

เขาเปิดไอ้นั่นอะคลื่นอะไรความถี่ต่ำอ

พื้นที่ทนใครทนได้ครับ

นักข่าวถามย้ำใหม่พี่จะเปิดเพลงต่อไหม
เออ เปิดเหรอ เปิด จะเปิดต่อ
แต่ว่าจะไม่เปิดดังเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

อายุหกสิบสามปีเป็นประธานชุมชน

มีปัญหากับคนอื่นเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะ

ยังเคยถูกนายพิสุทธิ์ร้องเรียนเพราะไม่พอใจที่
เปิดเพลงเสียงดังเป็นเสียงตามสาย
ในชุมชนถูกนายพิสุทธิ์ร้องเรียนเหมือนกัน

ที่เปิดมันดังทำให้ดูละครไม่รู้เรื่อง

ส่งเสียงดังออกมาจากบ้านตัวเองเหมือนกัน

อันนี้อีกฝั่งหนึ่งพูดนะเราไม่ได้กล่าวหานะฮะ

จากนี้เดี๋ยวตัวเองฐานะประธานชุมชน

แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ